เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย

ม่วนคักอีหลีพี่น้อง
ชวนชาวตลอดข่าวมากันที่บ้านโนสะอาดหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลบ่อใหญ่อำเภอบรบือ
จังหวัดมหาสารคามนาบ่อตอง
ที่แห่งนี้นะครับเป็นที่ของคุณละอองโสจันทร์
ได้พลิกไร่มันสำปะหลังและมันแก้วมาปลูก

ตอนก่อนหนูก็ทำสวนมันแล้วก็ไม่ได้ราคา
ก็เปลี่ยนมาเป็นปลูกมะยงชิด แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นลำไยชมพู่
ไม่ได้ผลก็เลยมาทดสอบมะม่วงค่อยได้ผล
โห ปลูกมาหลายอย่างเหมือนกันนะครับเนี่ย
ซึ่งสาเหตุที่เขาปลูกหลายอย่างขนาดนี้ก็เพราะว่า
ผลผลิตเนี่ยไม่ได้ราคานั่นเอง
โดยพื้นที่แห่งนี้ปลูกมะม่วงทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อย ต้น
ในพื้นที่ ยี่สิบ ไร่ ด้วยระบบน้ำหยด
ว่าแต่มะม่วงที่ปลูกเนี่ยพันธุ์อะไรบ้างครับ
หลักๆเลยที่สวนมีมะม่วงมหาชนก น้ำดอกไม้มันเขียวสามรส
สำหรับผลมะม่วงที่สวนแห่งนี้จะมีขนาดใหญ่ผิวสวยเนื้อดี
รสชาติเลิศสแมนแตนเลยทีเดียว
จึงทำให้พ่อค้าแม่ค้าคนกลางรวมไปถึง
ผู้ประกอบการห้างสรรพสินค้ามารับซื้อมะม่วงถึงสวน
เมื่อปีที่ผ่านมาคุณละอองยังบอกอีกว่า
สามารถเก็บผลผลิตขายได้เงินกว่าหนึ่งล้านสี่แสนบาท
ส่วนปีนี้ตั้งเป้าการขายมะม่วงไม่น้อยกว่าปีที่ผ่านมา
ผมเชื่อว่าดวงและฝีมือในการปลูกมะม่วงของคุณละอองเนี่ย
จะต้องหนุนส่งให้ได้ยอดตามเป้าอย่างแน่นอนครับ

จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ